นี้สมัยนี้ความสวยเป็นเรื่องที่เข้าถึงได้ง่าย

ล่าสุดยอมใจอ่อนขึ้นเขียงไปเลยพี่จ๋า
อยากจะได้แบบตาสองชั้นตาหวานนิดนึงนะคะ

แล้วก็บอกเลยว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นการตัดสินใจทำศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ
คลินิกที่สาวใบเตยตกลงปลงใจให้คุณหมอทำสวยให้คืออะไร

และหลังจากออกจากห้องผ่าตัดทันทีทันใดดวงตาคู่ใหม่ปิ๊งปั๊งมาเลย
เจ้าตัวก็ปลื้มสุดนะคะเพราะว่านอกจากจะแก้ปัญหาชั้นตาไม่เท่ากันได้ตามต้องการแล้ว
คนรอบข้างก็เอ่ยปากชมด้วยบอกว่าเฮ้ยใบเตยทำแล้วดีนะดูเด็กลง
คุณแม่น้องเวทมนต์หรือว่าเป็นพี่สาวกันคะเนี่ยนะคะหลายคนก็แอบแซวอยู่
ส่วนด้านดีเจบุโกะคนนี้แหมชินกันแล้วสนิทกันแล้วกับการศัลยกรรมไม่ยอมน้อยหน้าค่ะ
ครองตำแหน่งเจ้าแม่ศัลยกรรมทั้งทีไม่ยอมเสียชื่อนะจ๊ะล่าสุดนู้นบินไปเกาหลี
อัพหน้าใหม่ขอสวยสับแบบอันยองกลับมาเลยนะ
ครั้งนี้ค่ะดีเจบุ๊กโกะก็เปิดแบบไม่มีกั๊กอีกแล้ว
กำลังดีเจ้าตัวนะคะก็บอกว่าเขียนแคปชั่นไว้

จ่ายเองเจ็บเองสามปีกว่าห่างมือหมอไง

ยังไงก็ขอให้หน้าใหม่เนี่ยเฮงปังแล้วกันนะ
เอาเป็นว่าพี่เขาอยู่ในวงการก็ใช้หน้าตาทำมาหากินคุณผู้ชมนะ
เราดูไว้แล้วก็ศึกษาหาข้อมูลก่อนจะไปทำศัลยกรรมกันด้วยนะคะ